ดิฉันไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้เนี่ย
กิจกรรมกิจการหลายๆกิจกรรมกิจการที่รอคิวที่จะได้รับการผ่อนปลนเนี่ยจะแห้วหรือเปล่า
เพราะว่าหลังจากที่มีการผ่อนปลนต่างในวันที่สามพฤษภาคม สาม สี่ ห้า ผ่อนปลนมาแล้ว สองถึงสาม วัน
ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีบอกว่ามีหลายอย่างต้องปรับปรุงโดยเฉพาะภาพของการแย่งซื้อเหล้าโดยที่ไม่สนใจมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม
หรือแม้แต่การไปใช้บริการรถ บี ที เอส ในกรุงเทพมหานคร หายใจรถต้นคอกันเลย ยืน เบียดเสียดกันมากเออเออ
นายกบอกว่าเดี๋ยวต้องเอากันใหม่นะคะเรื่องนี้ส่วนตัวเลขเมื่อวานนี้คนไทยได้เฮอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะเมื่อวานนี้ผู้ป่วยติดเชื้อรายใหม่เป็นคนไทยนะคะค่ะ
ชายไทยชาวจังหวัดนราธิวาสอายุสี่สิบห้าปี
ติดเชื้อเพิ่มหนึ่งรายเท่านั้นตอนนี้อยู่ระหว่างการหาแหล่งติดเชื้อ
เพราะผู้ป่วยมีหลายปัจจัยเสี่ยงทั้งเรื่องของการเดินทางไปร่วมพิธีทางศาสนา
ในประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ไปสัมผัสใกล้ชิดกับคนในชุมชนด้วย
ขณะเดียวกันค่ะเมื่อวานนี้มีคนรักษาหายกลับบ้านได้แล้ว
อีกเจ็ดรายด้วยกันแล้วก็ดอกจันทร์ได้เลยนะคะ
ไม่มีผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้เพราะฉะนั้นแล้ว
ก็เลยทำให้ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาประเทศไทย
ตัวเลขสต๊อปอยู่ที่นี่ค่ะคุณผู้ชม ห้าสิบสี่ ศพเท่านั้น
ยังไม่เพิ่มเติมนะคะตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ไม่พบผู้เสียชีวิตรายใหม่ค่ะเพราะฉะนั้นตัวเลขสะสม
สำหรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ราย รักษาตัวหายกลับบ้านแล้ว สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ราย
หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะสำหรับคนที่รักษาตัวหายกลับบ้านแล้ว
เยอะนะคะรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล๑๘๗รายเท่านั้น
เสียชีวิตสะสมนั่นแหละค่ะตัวเลขสีแดงค่ะ
ทีนี้เมื่อวานนี้ประเด็นที่น่าสนใจที่คุณหมอทวีสินวิศนุโยธิน
โศกศูนย์บริหารสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า หรือว่าสบคมีการพูดเนี่ย
ท่านบอกว่า หลังจากที่เรามีการผ่อนปลนหกกิจกรรมหกกิจการไปแล้ว
เอาล่ะส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สำรวจกันหน่อย
ผ่อนปลนตั้งแต่สามพฤษภาคมพบว่าส่วนใหญ่เจ้าของกิจการเนี่ย
ปฏิบัติตามมาตรฐานที่วางไว้มีเพียงร้อยละสี่หรือคิดเป็นสี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้น
ที่ไม่ทำตามส่วนใหญ่เบอร์หนึ่งเลย
การอะไรที่ไม่ค่อยทำตาม คนไปเยอะๆก็เรื่องการกินไหม ร้านอาหารร้านอาหารค่ะคุณผู้ชมพบว่าทำผิดมาตรการ
ข้อบังคับข้อขอความร่วมมือจากศูนย์สบคเยอะที่สุดนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้สบคบอกว่ายังไม่มีการสั่งปิดนะ
ตอนนี้เตือนไปครั้งแรกเตือนครั้งที่สองถ้าเกิดเห็นอีกว่า
ไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนด ของข้อผ่อนปรนจะปิดอย่างแน่นอนนะคะ
เอาล่ะเพราะฉะนั้นต้องร่วมด้วยช่วยกันอย่างที่เน้นย้ำไปคือกาดอย่าตกนะคะ
ส่วนอีกเรื่องอย่างที่เกริ่นไปค่ะภาพเหตุการณ์ที่ทำให้นายกรัฐมนตรี
ผลเอกประยุทธ์จันโอชาไม่ปลื้มเอาซะเลย
หลังจากที่เมื่อวานนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้น
ท่านก็มายืนที่โพเดียมตัวเดิมตัวนี้แหละค่ะ
ท่านบอกว่าพูดถึงสองประเด็นนะ
ประเด็นแรกกรณีที่มีคนไปแย่งซื้อเหล้าซื้อเบียร์กัน
หลังจากที่ผ่อนปลดล็อกไปเมื่อวันที่สาม
เรื่องนี้นายกบอกว่าถ้าหากไม่มีมาตรการชัดเจนทั้งในเรื่องของข้อ
ประชาชนนี่ค่ะไม่มีการเว้นระยะห่างทางสังคม
ปรากฏว่าเกิดระบบขัดข้องทางเทคนิค
ก็เลยทำให้ รถเนี่ยมันไม่ทันต่อการต้องการใช้บริการของประชาชน
ก็เลยทำให้เกิดภาพนี้อย่างที่เห็น
เพราะฉะนั้นนายกก็เลยบอกว่าสั่งการให้ทำแผนรองรับแล้ว
ไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นอีกค่ะ
เปิดตามเวลาที่กำหนดนะครับ ไม่ให้มีการภาพการแย่งเช่นนั้นอีกถือว่า ไม่เป็นตามมาตรการของรัฐนะครับ อันนี้ก็ขอให้ภาคเอกชนร้านค้าต่างๆที่มีการขายสุราต้องแบบตาม มาตรการที่ออกไปนะครับ ไม่งั้นก็จะต้องถูกปิดไม่ให้ขายอีกต่อไปนะครับ อ่า เรามีทางเลือกคุณผู้ชมเลือกเอานะคะว่าเราจะร่วมมือกัน
ทำให้ตัวเลขมันนิ่งอยู่ที่ประมาณนี้สำหรับผู้ป่วยติดเชื้อ
หรือถ้าเกิดว่ามันเพิ่มไปนายกพูดชัดเจน
อาจจะถูกสั่งปิดนะฮะเราจะกลับไปใช้มาตรการก่อนนู่น

ให้อยู่ที่บ้านเฉยไม่ได้ออกไปไหน
แล้วก็ไม่มีสถานที่ที่เปิดให้เราออกไปทำกิจกรรม
ช่วยกันร่วมมือกันเหมือนเดิมกาดจะตกนะคะ